จอจะเห็นคนเดียวไง ในจอ เห็นก้อยคน เดียวไง โอเคโอเค เข้าใจแล้ว แต่
ข่าวปุ๊บเลยนะ โอเค ห้าสี่สามสองเข้าเรื่องเลยนะคะ

แล้วก็ ก็อย่าตั้งใจว่าจะชวน

มันเกินกว่าที่เราคิดไว้

บางคนคือที่บอกว่าไปไม่ได้ก็
แล้วก็แบบ เอาจริงๆคือก้อยอะ
ไม่รู้อะไรเลยคือเหมือนเพื่อนแบบเตรียมทุกอย่าง

เหตุการณ์ก็คือก็คือนัดกันไปเที่ยวเสม็ดใช่ไหมคะ

ปรากฏว่าพอไปถึงจุดพักรถ

แล้วก็อะไรอะไรเงี้ยพอหันไปแบบว่า

แล้วคือ สามสิบ กว่าคนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย

มหาลัยที่เราแบบว่านั่งรถทัวร์ไปเที่ยวกันอะไร
Feel นั้นเออแบบมหาลัยอะแบบ

ก็เยอะอะค่ะ คือมัน
นี่ก็ยังแบบว่ายังไม่มีเวลาลงรูปเลยนะ
พอไปถึงก็คือเพื่อนก็มีแบบเหมือนเตรียมเสื้อทีมเอาไว้

แบบว่าเป็น sit down dinner ไว้ให้
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า ทั้งเพื่อนๆเองแล้วก็ที่ที่รีสอร์ทหมู่บ้านทะเลรีสอร์ท
ก็คือแบบว่าเหมือนเหมือนเขาไปเตรียมกันไว้กับทางรีสอร์ทว่าจะปิด
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบมีแค่พวกเรา
เสียงดังได้เต็มที่อะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้จริงๆเลย ว่าแบบ ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไร

เข้าใจว่าไปเที่ยวกันนะแล้วก็ไม่กี่คน
แล้วรีสอร์ทนี้ก็คือเหมือนพี่ชายเป็นเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นหุ้นส่วนด้วยอะไรเงี้ย
เราก็จะแบบเอ้ยจะมีจะมีความจัดแจงมีความช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏนางก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรฉันติดต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชายแกก็ดูแลความเรียบร้อยให้เต็มที่
เพื่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรอะไรอย่างนี้
เราก็กลัวไงเพราะว่าไม่ได้เที่ยวด้วยกันกลุ่มใหญ่นาน
ก็กลัวว่าเออเดี๋ยวแบบเราจะดูแลทุกคนได้ไม่ทั่วถึง
ปรากฏว่าแบบทริปนี้คือเพื่อนแบบน่ารักมากแบบมากมากมาก มาก เด็ดๆคือหมายถึงอะไรคะ เพื่อน จัดอะไรเด็ดๆให้ไหม โอ้หรือว่าอะไรอย่างงี้หรืออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะคือก็ขอ
บอกไว้แล้วว่าอย่านะ ไม่ไม่ไม่ได้มีโชว์อะไรมี
แค่มีแค่เพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่
ต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ เออแล้ว
การ์ดอะไร การ์ดทุกอย่าง เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มเดิน

ก เหมือนเหมือนเดินสายไปไปเชิญเรียนเชิญผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่ตูนมัน

พอมันใกล้มากจริงๆก็เกิดความแบบ
มันคงมีความกังวลลึกอะไรอย่างนี้
ว่าแบบตรงนั้นตรงนี้มันจะออกมาดีไหม

แต่ก็พยายามบางอย่างก็ปล่อยวาง
แล้วก็ให้ให้พี่ที่มาช่วย

ทีมที่มาช่วยก็มาช่วยด้วยใจ

เราก็ ให้เต็มที่อย่างหลายอย่าง หลายคู่พอเตรียมงานกัน
จะมีการทะเลาะกันอะไรบ้างเราบีมกับคู่เรา

เพราะว่าพี่ตูนเขาให้เกียรติ

คือสมมุติถ้าเกิดมีอะไรที่จะต้องเลือกอย่างเงี้ย

อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบต้องมานั่ง
คืออย่างก้อยกับพี่ตูนไม่มีพรีเวดดิ้ง

อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยก็ต้องเกิดการเลือกรูปไง

เราก็แบบตอนแรกก็นั่งเลือกเลือก

งานเนี้ยไอเดียทั้งหมดอะมันคือพี่ตูน

สิ่งที่แบบที่จะเกิดขึ้นในงานทั้งหมดเนี่ย
มันมาจากไอเดียของเขาแล้วก็เราก็ช่วยกันคิด
อะไรเงี้ยแต่ว่าพอใน part ของการที่แบบ

อะไรเงี้ย สวนสนุก ใช่ หลบหลวงคืออะไร สวนสนุก

เป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะ

มีเกมมีอะไรอย่างงี้ ให้เล่น นั่น ใช่ไม่ มีชิงช้าสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ

เหมือนแบบของชำรวย

คือแค่ของชำร่วยก็ห้าอย่างแล้ว

ฉลากอะไรอย่างเงี้ย เป็นกิมมิ

เขาขอตอนนี้มี

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆตอนนี้แขกกี่คนทั้งหมดที่ที่ดีรวมแล้ว คือ

พันเศษๆอะค่ะแต่ว่าในอันนี้คือเราก็ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าพอถึงวันจริงแล้วเนี่ยจะจะ มามามากน้อยแค่ไหน
อะไรอย่างเงี้ ยค่ะ เรียกว่าเป็นงานยักษ์แห่งปี
สำหรับก้อยมันก็มันก็ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วแหละเพราะว่ามันก็ครั้งเดียวในชีวิตของเรา

อืม เพราะว่าด้วยธีมที่มันที่เราที่ที่เหมือนพี่ตูนเขาอยากได้
แล้วก็ด้วยความเป็นสวนสนุก
เราก็อยากให้คนที่มางาน ได้สนุก ได้สนุก
แล้วก็ได้เหมือนบรรยากาศของความเป็นสวนสนุกจ
เรียกว่า งานในครั้งนี้ดูอลังการ ริง

ก็ยังไม่เห็นภาพทั้งหมดว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เรียกว่า พี่ตูนทุ่มงบเต็มที่ครั้งนี้ ใช่
ต้องถามเขาค่ะ ใช่
คือในส่วนนั้นก้อยไม่ได้เป็นคนดูเท่าไหร่
ก็จะเป็นฝั่งแบบในการจัดการ
ใช่ แสดงว่าเราเป็นคนเลือกพี่ตูนเป็นคนจ่าย อันนั้นคือเหมือนแบบว่า
เหมือนมันอยู่ที่ตอนท้ายเลยค่ะ
เหมือนเราก็คือเลือกช่วยกันเลือกแหละว่าจะเอาอะไร
แต่ว่าเราก็ดูเรื่องของแบบอะไรที่มัน
ถ้ามันไม่จำเป็นหรือถ้ามันเกินอะไรไปมากอะไรอย่างเงี้ย

มันคืองานของของทุกคน
คือมันเหมือนจะเป็นงานของเราแค่สองคน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา มันเป็นงานขอบคุณทุกคนจริงๆ
ที่แบบที่เหมือนสนับสนุนเรารักเรา
พ่อแม่พี่น้องครอบครัวทุกคนได้แบบเหมือนมาอยู่รวมกัน
สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ก้อยกับพี่ตูนนะคะ

พี่ตูนก็เลยเต้นปูหนีบใครเครียด ปูหนีบไงเอา อะไรนะ
นี่เอาทุกข่าวเลยเนาะจัดเต็มมากเลยเนาะ
ตกใจไหมว่าเออ moment นี้พี่ตูนมีด้วยเหรอ พี่ตูนไม่เคย

ตลกดี ดีแล้วค่ะ ให้เขาได้ปลดปล่อยบ้าง เออ
จริงๆเขาเคยโชว์เต้นกับเราไหมครับ เออ
คืออยู่กันสองคนมันก็มีโมเมนต์แบบว่า
หลุดหลุดบ้าง แต่ว่ามันเขาไม่เคยออกสื่อแบบไม่เคยเต้นอะไรเงี้ย
แต่ว่าเนี่ยเวลาอยู่ในอยู่ในตลาดใจหรืออยู่ในก้าวเนี่ย
ต้องให้รอให้รอก้อยไป train
ก้อยก็ยังไม่รอดแต่ว่า ต้องมากกว่านี้นิดนึงค่ะ
มีส่งไป แซวเขาไหมพี่ก้อย มีมีส่งไปแซวเขาส่วนตัวไหม ใช่ อะไรนะไม่ไม่ไม่
ก็คือเหมือนพอวันนั้นพอพอเขาเต้นเสร็จเราก็แบบก็ไปเจอ ที่ที่สตู อาไปเจอกันพอดี
อะไรเงี้ยถามว่าวันนี้โดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีคลิปออกมาก็ก็ขำดี
อืม เออ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค